เรื่องเป็นคลิปของผู้หญิงคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาถูกแฟนเก่าเนี่ยเข้าไปทำร้ายร่างกายนะฮะแล้วก็ทำร้ายเขาเคยถูกทำร้ายข้ามวันข้ามคืนมาก่อนด้วย

แต่เลิกกันไปแล้วและยังย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายเขาอีกมีทั้งมีดทั้งปืนทั้งขวดไปทุบรถไปดูภาพเหตุการณ์ช่วงนี้นะครับ
โอ้โหเนี่ยฮะคือเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิปขณะที่ถูกแฟนเก่า
ขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย สวมหมวกกันน็อกคือแฟนเก่านะ แต่
แต่ภาพนี้คือผู้หญิงกำลังเอาคืนอยู่

คือแฟนเก่าเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็ไปกระชากผู้หญิงออกจากรถ
ฉกเอาเงินเอาโทรศัพท์ไปแล้วก็ทำร้ายร่างกายนับครั้งไม่ถ้วน

ทนไม่ไหวแล้วเออฝ่ายหญิงบอกทำดีไหมทำใช่ไหม
จนมีพลเมืองดีชายสามคนที่อยู่ตรงนั้นเข้าไปห้ามไปช่วย

ซึ่งหลังเกิดเหตุผู้หญิงทั้งสองคนเนี่ยที่ถ่ายคลิปด้วยเนี่ย
ก็เอาหลักฐานพวกนี้ไปแจ้งความกับตำรวจด้วยที่สนมักกษันพร้อมกับมีดปลายแหลมด้วยนะครับ
ข่มขู่พวกเธอด้วยนะฮะซึ่งแจ้งข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
ทีนี้ทางด้านของอดีตแฟนบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะไปทำธุระที่คลินิกย่านอาร์ซีเอ
ขณะกำลังจะลงจากรถก็ไปเจอผู้ชายคนนี้ที่เป็นแฟนเก่า
ขี่รถจักรยานยนต์มาคนเดียวแล้วก็ปรีตรงเข้าไปที่รถพร้อมกับโชว์มีดข่มขู่
จนมีการต่อสู้กันทั้งสองคนพยายามหนีเข้าไปในคลินิก
แต่ว่าแฟนเก่าคนนี้ก็หนีตามเข้าไปครับจนเจ้าของคลินิกเนี่ยร้องขอให้ทั้งหมดเนี่ยออกจากร้าน
เพราะกลัวว่าข้าวของจะเสียหาย ที่ถ่ายเนี่ยเป็นคลินิก ออกไปตีกันข้างนอกว่า
ต่อมาก็มีการโทรศัพท์ไปหาตำรวจแล้วก็ให้นั่งรอในรถ
แต่ว่าแฟนเก่ายังไม่ยอมไปไหนหยิบปืนออกมาข่มขู่แล้วเอาขวดเอ็มร้อยทุบกระจกรถสิบ
ถึงสิบห้าครั้งจนแตกนะฮะจนมีการต่อสู้กัน
ฝ่ายชายอาศัยจังหวะตอนนั้นขโมยโทรศัพท์มือถือขโมยเงินไปนะครับ
แล้วก็มีพี่สาวเนี่ยไปช่วยผู้หญิงคนนี้นะที่อยู่ในในคลิปเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้นะฮึดสู้นะฮะเอาหมวกกันน็อกเนี่ยทุบกลับไปหลายครั้ง
จนอีกฝ่ายเนี่ยคว้ารถจักรยานยนต์แล้วก็หลบหนีไปไปฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
เหมือนจะหยิบปืนออกมา เออ ใช่มีมีดมีปืนแล้วก็มีขวดเอ็มร้อย
แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยทุบรถมาแล้วครั้งหนึ่งก็คือบอกให้เราออกมาคุยกับเขา
เราก็ไม่ออก เราก็ล็อกรถเอาไว้ เขาก็เอาขวดกระทิงแดงขวดเอ็มร้อยอะ
ขึ้นมาแล้วก็ทุบเข้าที่กระจกรถประมาณสิบถึงสิบห้าครั้ง จะให้กระจกรถแตกอะค่ะ
อธิบายมาแบบนี้นะคุณผู้ชมภาพที่เห็นที่ทำร้ายกลับไปนี่คือ
พี่สาวของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย อ่าคือผู้หญิงเนี่ยอยู่ในรถ ใช่ค่ะ
และผู้ชายพยายามไปทำร้ายทุบกระจกเอาโทรศัพท์เอาเงินเข้าไป
แต่พี่สาวที่ไปด้วยไม่ไหวแล้วก็เลยไปช่วย คว้าหมวกกันน็อกฟาดผู้ชายไม่ยั้ง
เนี่ยคนทำนี่คือพี่สาวของผู้หญิงที่เป็นแฟนเขาแฟน เก่า แล้ วจะมีจังหวะหนึ่งที่มีผู้หญิงใส่เสื้อสีดำ
อีกคนนึงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปเอาของในรถแล้วแล้วก็ออกมาแล้วก็เหมือนเครื่องอะไรไม่รู้
ใส่ผู้ชายด้วยคนนั้นแหละคือผู้เสียหาย ทีนี้ ผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกที่ถูกทำร้ายร่างกายคบกัน
ก็ทำมาตลอดเราก็เราก็เคยให้อภัยด้วยเพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะเลิกได้
อืมแต่ก็มันก็พอเราให้อภัยมันก็เหมือนมันซ้ำซากแล้ว
มันเริ่มหนักขึ้นเริ่มเกินเยียวยาแล้วมันไม่ไหวแล้วเราก็พยายามแยกตัวออกมา
แต่เขาก็ไม่ยอมจบเขาก็ตามละลานเราข่มขู่จะเผาบ้าน
ผู้เสียหายก็ได้ไปแจ้งความที่สพพระสมุทรเจดีนะครับ
เคยไปแจ้งความไว้แล้วมาสามเดือนก่อนตอนที่ถูกทำร้ายร่างกายครั้งนั้น
แต่ว่าคดีก็ยังเงียบตำรวจอ้างว่าแค่ข่มขู่ยังไม่ได้ฆ่า
อ่าจะถูกซ้อมข้ามวันข้ามคืนนะฮะ
ขณะเดียวกันก็ไปแจ้งความที่ศูนย์ไปแจ้งเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเอง
ทหารก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านฝ่ายชาย
ไปตรวจพบมีสารเสพติดในร่างกายด้วย
แต่ต่อมานะฮะก็มีการปล่อยตัวไปโดยอ้างว่าเจ้าตัวสำนึกผิด
แล้วก็จะปรับปรุงตัวใหม่สุดท้ายก็ไม่ได้มีการดำเนินคดี
โดยหวังว่าทางตำรวจนั้นจะดำเนินการอะไรบ้าง
เพราะตอนนี้ทุกคนในครอบครัวหวาดกลัวมากว่าผู้ชายคนนี้
จะย้อนกลับมาทำร้ายร่างกายอีกนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเรื่องของความรักอีกแล้วนะครับ ใช่ค่ะ